ขอพึ่งขอไข่ห้าสองเก้าสี่
นี่เป็นรถกระบะที่สาวท้องแก่คลอดลูกในรถนะครับ
เจ้าหน้าที่ฉุกเฉินโรงพยาบาลดอนตูมจังหวัดนครปฐม
รีบเข้าช่วยเหลือนางสาวรุ่งที่วาปานอำพันธ์อายุสามสิบปี
คลอดลูกสาวอยู่ในรถกระบะสีบรอน

เจ้าหน้าที่ก็รีบตัดสายสดือให้
ก่อนนำแม่และลูกที่ร่างกายสมบูรณแข็งแรง

นายพลวัฒน์รอดทายุสามสิบสองปี
สามีของผู้ที่คลอดลูกก็เล่าให้ฟังว่าเมียรู้สึกเจ็บท้อง
จึงรีบพาขึ้นรถเพื่อที่จะไปคลอดที่โรงพยาบาลจันทรุเบกษา
กรมแพทย์ฐานอากาศที่อำเภอกำแพงแสนที่ฝากท้องไว้
แต่ว่าเมียทนไม่ไหว
ตอนอยู่ในรถนะเหมือนจะคลอดออกมาแล้ว
ก็เลยตัดสินใจครับเลี้ยวไปโรงพยาบาลดอนตูมแทน
แต่พอมาถึงปั๊มปรากฏว่าลูกคลอดออกมาแล้วนะครับ
จึงต้องแวะปั๊มขอความช่วยเหลือ
ซึ่งเด็กปั๊มก็มาช่วยดึงลูกออกอุ้มไว้
ถ้าเด็กปั๊มก็กลายเป็นคุณหมอจำเป็นเหมือนกัน
เจ้าหน้าที่แพทย์ฉุกเฉินมาถึงนะครับ
พ่อลูกพ่อคนใหม่ยังบอกอีกว่า

คนที่รู้ข่าวโทรมาแสดงความยินดีกับเขากันอย่างไม่ขาดสาย

ว่าแต่ทะเบียนรถเนี่ยทะเบียนอะไรนะครับ
เพราะคนส่วนใหญ่ก็เชื่อว่าเด็กมักจะให้โชคนะครับ
ก็เลยโทรมาขอโชคขอลาบจากครอบครัวนี้กันอีกนะครับ